อีกหนึ่งโจรที่ทำเอาสาวนั้นภาวะ
ก็คือโจรโรคจิตนี่แหละครับ
ชอบไปขโมยชุดชั้นในสาวที่จังหวัดชนบุรีก็มีนะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นอยู่เนี่ย

นั่นกันแหละคือโจรครับ
ดูผิวเผินดูเหมือนเป็นคนธรรมดาที่เขาพักอาศัยอยู่แถวนั้น
นั่นแหละอย่างที่ผมบอกแท้ที่จริงแล้วเป็นโจร
โรคจิตด้วยที่มาแอบขโมยชุดชั้นใน
เห็นแล้วมันน่าจริง

สาวเขาเดือดร้อนนะแบบนี้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะซูมให้ชัดเลย

สาวแถวนั้นจะได้ระมัดระวังภัย
เพราะเหตุการณ์พอมันเกิดขึ้นแล้ว
โอ้โห สาวแถวนั้นเขาก็ได้รับความเดือดร้อน
อย่างเช่นสาวโรงงานแห่งหนึ่ง

ที่ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เธอก็แจ้งให้ทีมงานตลอดข่าวของเราทราบนะว่า Help me please มาช่วยช่วยหน่อย ชุดชั้นในหนูหาย ไม่รู้ใครขโมยไป แบบนี้หนูเดือดร้อนค่ะไม่ไหว อ้ออืม ค่ะ
จริงเธอบอกแล้วก็พาไปดูด้วย
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่
แล้วก็เจ้าของหอพักเขาก็มาดูด้วยนะ

ทีนี้ก็เห็นตามภาพเลย
เป็นชายอายุอนามประมาณสักสามสิบปี
คือขับขี่รถกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะ
จอดเอาไว้ตรงห้องเช่านี่แหละ

ขโมยชุดชั้นในที่ตากเอาไว้

นี่คืออีกหนึ่งมุมของภาพจากกล้องวงจรปิด

แม่มีเวลาเลือกมีเวลาคัดสรรซะด้วย

เนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ไปแจ้งความแล้วไปฟังเสียงเธอหน่อยครับ
ฝากถึง ผู้หญิงนะคะที่ ตามห้องพัก หอพัก
ค่ะตอนนี้มีโจรโรคจิตขโมยชุดชั้นใน ฝากให้ช่วยระมัดระวังกันด้วยค่ะ

กำลังเร่งตามตัวโจรรายนี้

เดี๋ยวจับได้อย่างแน่นอน